มานิตสังพุ่ม ผู้แทน จากจังหวัดสุรินทร์ ในฐานะสมาชิกรัฐสภาแห่งนี้
ท่านประธานไม่ทราบว่าท่านประธานทราบหรือเปล่าพรรคเพื่อไทยนี่
เมื่อคราวเลือกตั้ง เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ย
ชนะเป็นอันดับหนึ่งท่านประธาน ได้ผู้แทนมาหนึ่งร้อยสามสิบหกคน
นี่เขตทั้งหมดนะผมทบทวนกับท่านประธาน นี่เขตล้วนๆเลย
ถ้ามีบัญชีรายชื่ออะไรอีกนี่นับไม่ถ้วน แต่เราโดนจำกัด
โดยรัฐธรรมนูญปีหกสิบนี่แหละครับ วันนี้ผมดีใจ ที่ผมจะโดนต้มอีกรอบหนึ่ง
กับการว่าจะให้แก้ แต่จำเป็นจะต้องลุกขึ้นมา
บันทึกไว้ณห้องประชุมแห่งนี้ เพราะผมไม่มั่นใจเลย
ว่าใจแก้ สับขาหลอกกันไปสับขาหลอกกันมาเอาแปดสิบสี่คนไม่ถึงอีก

อาจารย์ใหญ่ผมเลยครับอาจารย์กจิต นะครับร้อยห้าสิบเก้าเรื่องที่
มาของนายก ขนาดเรื่องที่มาของนายกนี่เที่ยว

ไว้นี่ยังมีการบิดเบี้ยว
เลยเห็นไหม คนที่โดนเสนอเป็นนายกทุก
การเมือง เป็นสมาชิกพรรค
หมด แต่มีคนเดียวไม่ได้เป็นสมา
ชิกพรรคเลย ด้วยกลไกด้วยการวางแผน
ไว้กลยุทธ์อย่างยอดเยี่ยมแล้วเขาก็ได้มา
เป็นนายกรัฐมนตรี อย่างที่
วางแผนไว้หมดงบประมาณไป

สองพันห้าร้อยหกสิบ ต้องทำลายสัตว์

ประธานร่างเพราะ ไม่ไปเขียน
เรื่องเหล้าแถมเบียร์ นั่นก็คือการให้
สวมาลงมติเลือกนายกสองเจ็ดสองเดี๋ยว
ผมจะพูดถึง วันนี้พรรคเพื่อไทยเราก็
บอกว่า นอกจากผู้ที่เสนอรายชื่อแล้วเรารับได้
ต้องเอาผู้แทนด้วยเพราะมาตรฐานของนาย
รัฐมนตรีวันนี้คนที่นั่งใน
สภานี้นี่เป็นได้หมดครับ เป็นกันได้
ทุกคนเลยผมดูแล้วความรู้ความสา
มารถไม่เป็นรองกับคนที่เป็นนายกยุคปัจ
จุบัน ยิ่งเพื่อนผมหมอชล
หน้านี่มาตรฐานสูงกว่าไม่รู้เท่าไหร่
เราก็เลยต้องมาขอเพิ่มใน
มาตราร้อยห้าสิบเก้า ว่านอกจากคนที่
เสนอชื่อมาแล้ว ผู้แทนในสภาเราก็มี
สิทธิ์ที่จะเป็นได้ เพราะ นายกคนปัจ

ตรฐานต่ำไหมล่ะครับ เราก็เลยขอแก้
ได้หรือไม่ได้อันนี้ผมไม่การันตีแต่ต้อง
ทึกไว้ เอาละครับเวลาผมน้อย มา
พูดถึงสองเจ็ดสอง หลายคนก็บอกว่าปิด
สวิตช์ผมไม่ได้ปิดสวิตช์ครับ ผมยอมรับคุณ
สมบัติของวุฒิสมาชิก สองร้อยห้า
สิบท่านตั้งแต่ท่านประธานลงมา
ไฟล์ คุณสมบัติลักษณะ เป็นผู้
มีความรู้เป็นผู้มีความสามารถ
เป็นนายพลขุนศึกผ่านการลบพลเอกพลโทพลตรี
มากมายศาสตราจารย์นายแพทย์
มีเยอะครับ แต่ท่านมาทำงานใน
หน้าที่ที่มันผิด ถ้าท่านเป็นที่
ที่ปรึกษาเนี่ยพวกผมจะไม่ว่าอะไรหรอกครับ วัน

สารนี่นู่นนั่นนี่ดีหมดครับ แต่เรื่องหนึ่งท่านมา
ตัดอนาคตกับความก้าวหน้าของประเทศ
แล้วถามว่าทำไมวันนี้ที่
พวกผมจะต้องรีบแก้สองเจ็ดสองเนี่ย
เสร็จก่อน ผมเป็นห่วงครับ ผมเป็นห่วงที่
นายกรัฐมนตรีที่
ชื่อประยุทธ์จันโอชา นอกจากจะ
กู้เงินเก่งแล้วอันนี้ไม่ว่ากัน
ประกาศว่าในร้อยยี่สิบวันเนี่ย ท่านจะ
ให้คนไทยเนี่ย ฉีดวัคซีน ไม่น้อยกว่า
สิบเปอร์เซ็นต์ ผมนั่งดูครับ พอถึงวันนั้น
ผมคิดว่ามีทางเดียวแค่นั้นเองครับ
ท่านประธานที่จะให้คนไทยครบ
สิบ คือย้ายคนที่ไม่ได้ฉีดออกไป
ไว้ประเทศอื่นได้หมด ก็เหลือคนไทย

สิบเปอร์เซ็นต์ ทางอื่นผมดูแล้วยาก ยาก
นั้นท่านสวที่เคารพทั้งหลาย
ผมอึดอัดครับ ผมไม่ได้มาปิดสวิต
ท่าน ท่านเชื่อไหมว่าผมแก้ตัวให้
ท่าน บางคนก็ตำหนิท่านว่าเป็นพวก สนิม
ติดทอง เฮ้ย ไม่ใช่สนิมติดทองสว.
ยุคนี้ทองคำแท้แต่บังเอิญไป
คลุกคลีกับสังกษีที่ขึ้นสนิ
มันก็เลยทำให้ดูกันไม่

หยุดเวลานี้ไว้ท่านท่านใส่
แวะให้ดีๆนะครับ ผมผม

มันหลุด ยี่ห้อไม่ดี พอๆกับวัคซีนหรือเปล่า
ดีให้ท่านไหมช่วยหน่อยครับมีท่านใด ครับครับท่านประธานแหม
ท่านประธานผมอะไรตะกี้ ทองคำดีที่
ไปปะปนกับสังกะสีที่มันเป็นสนิม

สนิมไหมก็พวกท่านไปอยู่กับสังกษี
ที่มันเป็นสนิม ทำให้พวกท่าน
มันมอง น่าเสียดาย
ครับท่านเองก็มาจากศาล ผม
ท่านแต่ละทีแล้วโอ้สงสารท่านผมแค่
ตัวตลอดครับว่าไม่ใช่พวกสนิมไป
ติดทองนี่ทองคำแท้ แต่ไปคลุกมั่ว
กับสังกษีที่มันผุผุ ท่าน
ท่านที่เคารพครับ ฉะนั้นวันนี้เนี่ย ท่าน
เคารพทั้งหลายครับ ท่านจะโกหกตัวเอง
ครับว่าท่านใช้วาธกรรมเยอะแยะ ที่

ถ้าเป็นผมเป็นสวยุคท่านผม
ลาออกตั้งแต่วันที่สิบสี่มิถุนา
สองห้าหกสี่ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ถามว่าทำไม

ท่านกระจิตว่าตะกี้ นายกรัฐ
ตรียืนอยู่บนโพเดียมข้างบนวัน
ชุม งบเงินกู้พรบห้า
แสนล้าน ก่อนจบ ใครมีอะไรกับผม ใคร
งสัยอะไรผมนั่งเงียบหมดครับ นี่
ครับนายกรัฐมนตรีพูดกับวุฒิ
สมาชิกผู้ทรงเกียรติ ไม่ได้นะครับ ขณะไป

ไม่ได้ แล้วท่านมาบอกว่า
ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจผมเข้าใจ
ที่มาของพวกท่าน แต่ผมก็ไม่
เชื่อแล้วครับว่าถ้าเขาสั่งอะไร
ท่านไม่ปฏิบัติ ไปสาบานกันวัด
ป้าแก้วไหมครับ ว่าท่านไม่เคยรับใบ
สั่ง หน่อยแน่ พวกผมนั่งดูนั่งติด

ในความรู้ความสามารถของพวกท่านหมด
แต่พวกท่านเนี่ยไปสนับสนุนคนที่

ผมให้โอกาสมานานแล้ว เราก็
เลยกลัวเลยต่อไป เราจึงอยากได้
ตัวแทนของประชาชน ใครก็ได้
เอาชลน่านได้อนุทินได้
เอาจุลิน ถึงแม้ว่าจะเป็นยังไง

รับได้ หรือเอาวิรัติรัตนเศรษฐ์มา

ครับ ขอให้เป็นตัวแทนจากประชาชนเพราะ
คนเหล่านี้เขาเข้าใจประชาชน ถ้า

มานี่ ผมพอเขาประกาศเลือกตั้งนี่
ผมยกมือไหว้เมียวันสามสี่ครั้ง
ครับ เพราะนึกว่าหัวคะแนนเข้ามา
บ้าน นึกว่าคนเข้ามายกมือไว้
ก่อนครับ เราทรมานมากเข้ามากว่าจะ
อะไรมา มาถึงก็มาทำมาด้วย
กับพวกเขา เงินเดือนก็เท่ากับสวสวัส

ใหม่เราไปทุกงานครับ นี่

สภาอยู่นี่ มันไม่ได้ มันต้องหนึ่งสภา
กับคนที่เขาฝากมาอีกกลุ่มนึง
ตรงนี้นะครับมันถึงจะรับได้
แต่ถ้าท่านมาสง่างามแบบกับพวกผมนี่

เพราะผมไม่มีอะไรที่ติพวกท่านแม้แต่นิดเดียว

ศพประธานเคยไปงานศพใช่ไหมครับเวลาก็อ่าน
ประวัติในกอดีอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น

เด็กรุ่นใหม่มันฟังแล้วมันเห็นแล้วโอ้โห

ผมถึงกราบขอนะครับ ท่านเสียสละท่านเลือก มาแล้วหนึ่งรอบ
ท่านอย่าเพิ่งเลือกรอบอีกต่อไปนะครับ
ประวัติศาสตร์เล่มนี้จะบันทึกไปอีกนานแสนนาน
ผมขอฝากท่านประธานในฐานะพอดีเลยท่านนั่ง
ถ้าเป็นพนักท่านชวนนั่งเนี่ยผมไม่กล้านะครับ
เพราะว่าท่านได้ชวนนี่สง่างามครับ
ท่านมาจากการเลือกตั้งมาตลอดทั้งชีวิต
วันนี้ถึงยังไงก็แล้วแต่ความผิดพลาดของคนเป็นเรื่องธรรมดา
แต่ท่านมาจากการเลือกตั้งท่านเข้าใจเจตนารมณ์ของประชาชน
ท่านเข้าใจปัญหาของประชาชนท่านไม่ได้นั่งอยู่บนภู
แล้วดูลงไปข้างล่าง ท่านไม่นั่งอยู่บนหอคอยงาช้าง
แต่นี่ท่านรวมกันไปหมด แล้วท่านก็มาชื่นชมและท่านก็
ผลัดกันเกาหลัง ไม่ใช่ท่านไม่เคยรับใบสั่งไอ้นี้ยังไงก็ไม่เชื่อครับ ฉะนั้นท้ายที่สุดกับท่านประธานที่เคารพครับเพราะผมพูดไปก่อนนี้ผมก็เกรงใจสวหลายคนก็นับถือรักใคร่กัน นะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับ เก้าสิบเก้ากว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมนับถือ ถ้าไม่มาทำหน้าที่สองเจ็ดสองที่จะมาเลือก นายกดิ ผมนี่วันนี้ยังสนิทใจครับ
แต่ว่าวันนี้ก็ต้องยอมรับกันจริง
บางครั้งเนี่ยก็มีความรู้สึกที่ว่าเห็นใจท่านนะครับ
อย่าให้เขาว่าท่านในพวกสนิมติดสร้อยเถอะครับ
แล้วก็ไปรวมกันตอนหลังเป็นทองไปร่วมกับสังกษีผุ

ก็กราบขอบพระคุณท่านประธานครับให้แก้ทิ้งเถอะครับ
อะไรที่มันทำให้ประเทศเดินหน้าไปได้ดีไปได้
ผมเชื่อแน่ว่าพวกเราเข้าใจพวกเราอ่านออกเขียนได้
ก็ท้ายที่สุดก็ขอกราบขอบพระคุณท่านประธานนะ
ที่นั่งฟังผมและเผื่อท่านประธานว่างกินกาแฟ

มันพูดดีนะมันไม่ได้ด่าเราเลย
มันเพียงแต่ว่าสะกิดสะกิดพวกเราครับ